ร้องได้ให้ล้าน

คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา

ขอตอบแทนแม่พ่อ

ขอทด แทน

ผ่านจุดที่หวาดกลัวมาได้

ไม่หายเลยนะ ค่ะ มา เกมจะไป
ต่อหรือจะหยุดเพียงแค่นี้จะร้องได้หรือร้องผิดอยู่ที่คำเฉลยของคุณป่าค่ะ ครับ และเพลงนี้นะครับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท
ลูกปลดล็อกหัวใจได้แล้วกับเพลงที่ชอบมากแล้วเคยทำพลาดในการ
ประกวดครั้งนี้ ติ๋วปลดล็อกร้องได้
ต้องทุกคำตอนนี้ค่ะรับแล้วค่ะคุณแม่คุณพ่อติ๋วสองหมื่น
สองหมื่นบาท

คุณสุนารีราชศรีมานั่นเองนะครับ
ก็ช่วยให้ติ๋วสบายใจขึ้น

จิ๋วหลังจากร้องแล้ว
ปลดล็อกจากเวทีที่เราประกวด

รู้สึก คลายปมนั้นไปแล้วต่อไปก็จะร้องเพลงนี้บ่อยเลย

ติ๋วแล้วทำไมอยู่ดีถึงสละทุนเรียนนะคะเพราะอะไรอะลูก
ก็จริง จริง หนูมาเรียนต่อก็ได้ค่ะม สี่ ที่ตราดอะค่ะ
แต่ว่าเหมือนแบบพ่อก็แบบป่วยอะไรอย่างนี้แม่ก็นี่

กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ดูแลเขาดีกว่า

ก็ตอนที่หนูได้โคต้าก็ต้องเรียนห้ามต่ำกว่าเกรดสาม
โตขึ้นติ๋วอยากเป็นอะไร?

หนูชอบเพราะว่า โอกาสของหนูก็ส่วนหนึ่งก็ จากครูที่เขาเห็นหนูเขาก็เลยช่วยอย่างนี้

ช่วยหาทุนให้ ทำกิจกรรมมีอะไรก็ให้ที่ได้เงินก็ให้ค่ะ

ไปเล่นดนตรีกับเพื่อนอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ให้ตังค์มากินขนม
รู้สึกว่าเรามีความสุขมาก
ถึงแม้ว่าตังค์นั้นมันไม่ได้เยอะอะไรสำหรับหนู
แต่ครูที่เป็นคนให้หนูรู้สึกว่าหนูมีความสุข
หนูก็เลยแบบอยากเป็นครูบ้างเพื่อแบบเผื่อสักวันหนูทำให้เด็กบางคนมีความสุขแบบหนู

สังคมเนี่ยมันจะดีได้

เพื่อจะไปช่วยเด็กคนอื่นต่อไปเป็นทอดกันไปอย่างนี้
ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีเป็นความคิดที่ประเสริฐนะ

เอาล่ะในเมื่อความรู้สึกดีแล้วค่ะ
เรามาต่อกันที่การแข่งขันค่ะ

ครับตอนนี้มาถึงเพลงที่สาม

ตัวอยู่ห้องพื้นคอ
เป็นไงคะ

คง

รู้พอรู้ทำนองค่ะ
แต่ทำนองมันแบบเหมือนกันหลาย

ลงเนอะอันนี้เนอะ เป็นทำนองของเพลงลูกตุ้งหลายเพลงเลยทำนองแบบนี้

สิทธิ์ลุ้นสี่หมื่นหรือเหลือหนึ่งหมื่นบาทติ๋วจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ สู้ครับ สู้ค่ะ
ตัวช่วยจาก Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ค่ะ
ร้องโดยไม่มีตัวช่วยเลยนะเหมือนเดิมร้องให้ชัดร้องให้ตลอดจนกว่าดนตรีจะหยุด

เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลงมาครับ

ลุยลูก

คงแนงนายเมืองนนท์สินา อยู่ลำลูกกา ก็เลยไม่มาบางกรวย
ไปเป็นหนุ่มปทุมธานี เงินก็ดีขายที่ดินรวย
พอรวยพี่คงมีแฟนสวย ทิ้งทางบางกรวยให้คอยโศกา เธอ
ย้ายไปดวงใจแทบปน โอ้สาวเมืองนนท์ต้องทนบนหา
อยากหิวมังคุด ละมุดพุทรา

คราไม่กล้าจะทำ
วันไหนว่างให้มาบ้าง
รวย รวยไม่รวยไม่เคยลวงลาม
ยังเป็นหนึ่งบนถึงประจำ
ไม่เคยลืมคำคนลำลูกกา
ลูกทุ่งสู้ชีวิต